คุณผู้ชมมาดูโมเมนต์ชื่นใจนะคะของพี่เอสุภาชัยแล้วก็แตงโมค่ะ
คือวันเกิดพี่เอสุปชัยเนี่ยเขาก็เชิญเพื่อนดารามามากมายค่ะ
นั่นคือน้องสาวแตงโมมาถึงปุ๊บก็กอดกันคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็มีประโยคนึงนะคะพี่เอบอกว่าพี่เอให้หมดเลยไม่เอาแล้วลูก
สู้กันต่อแล้วก็กอดกันคุณผู้ชมนะคะ
คือก็คือว่าเป็นหนี้สินนี่แหละค่ะที่แตงโมติดพี่เอห้าแสนบาทอะ

มันเป็นความรู้สึกที่แบบมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องเงินนะคะ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของ
ความเสียสละให้น้องคนนึงแล้วแบบ
ด้วยความรักมีความรู้สึกว่าหลังจากที่คุณพ่อเสียไปเนี่ย
เราก็ได้เห็นคนที่ยังอยู่กับเราเวลาเราแบบเป็นทุกข์
ก็คือร่วมร่วมทุกข์ร่วมสุขกันว่าง่าย
โมก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนมาขอบคุณ
โมก็เลยบอกว่าพี่เอถ้างั้นต่อไปเนี้ย
ถ้าพี่เอแบบว่า รู้สึกว่าโมเนี่ยเหมาะสมกับงานงานไหน
ก็โมจะทำงานใช้จนกว่ามันมันจะหมดไปอะค่ะ
หรือว่าอาจจะทำทำใช้หรือว่าอาจจะทำใช้แบบตลอดไปเลยก็ได้ค่ะ
ถ้าเป็นพี่เอแล้วโมโอเคโมพร้อมเสมอ
ส่วนตัวได้คุยกับพี่เอนะคะพี่เอบอกว่าจริงแล้วตั้งใจจะยกให้น้องนี่แหละค่ะ
พี่น้องในวงการถามว่าเขาติดเรื่องอะไรกันก็ตั้งแต่แบบค่าเทอมค่าเรียนค่ะ
อันนี้แตงโมเล่าให้ฟังนะคะที่เคยทำศัยกรรมสมัยนู้นนานมาแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ

นะก็เป็นมิตรภาพดีที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงเรานะคะ
คุณผู้ชมคะสามวันที่ผ่านมาโอ้โหเรารวบรวมอาจารย์หมอดูชื่อดังมาฟันทงของปีหน้าปีใหม่กันแล้ว